ไปดูสัตว์เลี้ยงของวัดแห่งนี้เขาว่ากันว่าทั้งน่ารักและน่าชังครับ
คุณ เมื่อกี้คุณบอกว่าทั้งน่ารักและน่าชัง
ใช่รักก็ส่วนรัก

นี่ครับพระท่านครับกำลังอาบน้ำให้ไอ้เข้ครับ

นี่ครับคือโอ้โหแถวบ้านผมเรียกว่าเบอร์เล่

ที่เห็นเนี่ยนี่คือวัดที่มีชื่อว่าวัดจักรพรรดิราชาวาส

สำเพ็งเยาวราช เหรอ

จริงแล้วที่วัดแห่งนี้จุดเด่นก็คือจะมีบ่อเลี้ยงจราเข้ขนาดใหญ่

บอกไว้ก่อนวัดแห่งนี้เขามีตำนานจราเข้กินคนด้วยนะ

ตัวนี้มีชื่อว่าไอ้บอดวัดสามปลื้ม

บอด เล่นไพ่มั้งแล้วบอดอะ

เอางี้ไอ้บอดตัวนี้ที่มันชื่อบอดเพราะตาข้างหนึ่งมันบอด
งั้นคนเรียกดิฉันไอ้ตองมันหมายความว่าไงคะ

เอางี้จะเล่าให้ฟังเรื่องของเรื่องนะครับ
เจ้าบอดจราเข้ยักษ์ตัวนี้มันเสียชีวิตลงแล้วนะ

คือเรื่องราวเนี่ยของเจ้าบอดเนี่ยนะครับ
ถูกเล่าขานมาจนถึงปัจจุบันนั่นแหละ
แล้วก็เป็นที่มาของบ่อเลี้ยงจราเข้ภายในวัด

ใครที่เคยไปที่วัดแห่งนี้ผมว่าน่าจะคุ้นเคยเป็นอย่างดี
อะใครลองเดินทางไปเที่ยวที่สำเพ็งเยาวราชนั่นแหละ
ก็สามารถแวะเวียนไปดูจราเข้ของทางวัดกันได้

บอร์ดตัวนี้น่าจะตายไปแล้วหรือเปล่า

หรือว่ามีจุดที่แบบเอาไว้ให้ไปดูเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยู่หรือเปล่านะ

ดูได้แต่ไม่ต้องเข้าไปข้างในเหมือนท่านพระคุณเจ้าเนอะ อืม
เอาจริงแต่ว่าตัวใหญ่เหมือนกันเนาะ

คงจะแบบว่า สนิทสนมกันจริง คงจะสนิทสนม